คุณผู้ชมช่วงเย็นที่ผ่านมามีอุบัติเหตุสลดนะคะ

ที่เห็นพวงมาลัยนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะคะหลังคา

และส่วนตู้ขนเงินกระเด็นขาดกันออกไปเลยนะคะ
ที่น่าเศร้าคือฝั่งที่นั่งข้างคนขับอะค่ะ

คนขับหัวหน้าทีม

ก็คือเสียชีวิตกองกันอยู่ตรงนั้นหมดเลย
แล้วด้านหน้ารถเนี่ยพังยับเยินหมด
คือทางเจ้าหน้าที่บอกว่าสภาพศพเนี่ย

คอหักไม่เท่าไหร่หน้าเนอร์เนี่ยค่ะ
คือมันกระแทกแรงอัดเนี่ยคือเละไปหมดเลยนะคะ

เกิดขึ้นตรงใต้สะพานวงแหวนโรงเรียนนานาชาติ

ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะ

สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่ง
กองกำกับการแปดกองบังคับการตำรวจทางหลวง

นิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาเนี่ย

นายสารวุฒิห้วยใหญ่วัยสามสิบสามปี

นายนิธิภูพนาแสงวัยสามสิบสองปี

แล้วก็นายสุภาชัยขุนโตวัยสี่สิบหกปี

มีอาวุธประจำกายเหน็บอยู่ที่เอวอะค่ะ
ที่บอกว่าทั้งสามคนเนี่ยถูกอัดก๊อปปี้แล้วก็
มากองรวมกันอยู่ตรงที่ที่นั่งฝั่งข้างคนขับ
สอบสวนเบื้องต้นไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์นะคะ
แต่ว่าได้คุยกับนางสาวธรทรเจ้าหน้าที่บริษัทขนเงินนะคะ

สีบรอนทะเบียนหนึ่งทพททหารสามห้าเก้าเจ็ดกรุงเทพ
ก็กำลังจะไปที่เก็บเงิน
ตั้งแต่อำเภอพานทองพนัฐนิคมแล้วก็บ่อทอง

คือกำลังจะขนเงินไปเก็บที่ธนาคารไทยพาณิชย์

และสุดท้ายก็ได้รับแจ้งว่ารถเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตทั้งคันนะคะ
ส่วนเงินเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่ขนไปเก็บเนี่ย

แต่คิดว่ามีหลักสิบล้านบาทค่ะ

เขาบอกว่ากำลังเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ของสำนักงานการทางหลวงพิเศษอยู่
แต่คิดว่าน่าจะเป็นการเสียการควบคุมอะค่ะ
ก็เลยเสียหลักไปชนกับแท่งปูนแบรีเออร์ข้างทาง
ไปฟาดกับต้นไม้ข้างถนนอีกรอบนึงนะคะ